สลดนะคะเด็กผู้หญิงอายุแค่เจ็ดขวบเองอะค่ะ
ในพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก
ถูกแม่เลี้ยงทำร้ายร่างกายสามปีกว่าแล้ว

กลัวว่าถ้าบอกพ่อเดี๋ยวจะถูกแม่เลี้ยงทำร้ายอีก
แล้วหนักสุดเนี่ยนะเอาน้ำร้อนเนี่ยราดตัว
จับหัวน้องเนี่ยโขกไปกับพื้นแบบซีเมนต์อะ

แล้วก็พอไปดูประวัติเนี่ยนะน้องเคยเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าอะ ตั้งหลายครั้งนะ ครับ
แต่แม่เลี้ยงไปอ้างกับหมออ้างกับพยาบาลว่าอ๋อเด็กเขาประสบอุบัติเหตุอย่างนี้
เรื่องนี้ค่ะถูกเปิดเผยจากลุงแท้ของน้องผู้หญิงคนนี้นะคะ
ติดต่อขอความช่วยเหลือไปที่มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
เพราะลุงบอกว่าทนไม่ไหว รับไม่ได้
พฤติกรรมของแม่เลี้ยงที่ทำร้ายร่างกายเด็กผู้หญิงคนนี้อายุแค่เจ็ดขวบเนี่ย
แล้วก็ทำร้ายร่างกายอย่างทารุณสามปีกว่าแล้วอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปเลยนะคะไปที่บ้านเกิดเหตุ
ก็พบว่าเด็กผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ยตามเนื้อตามตัวเนี่ยนะแผลเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม
แล้วก็มีอาการเหมือนกับกลัวแม่เลี้ยงอะกลัวตัวสั่นนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลพบพระ
แล้วก็ได้รับการคุ้มครองฟื้นฟูสภาพจิตใจที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดตาก
เจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บอกว่า
จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็จากการให้ความช่วยเหลือน้องในเบื้องต้น
น้องให้ข้อมูลว่าถูกแม่เลี้ยงทำร้ายร่างกายจริง
ถูกทำร้ายต่อเนื่องมาเป็นระยะระยะตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าแล้วอะ
ที่แรงที่สุดก็คือแม่เลี้ยงคนนี้ เอาน้ำร้อนมาราดตัว จับหัวน้องอะ
โขกกับบ่อปูนซีเมนจนได้รับบาดเจ็บที่หน้าผาก
คางแตกคางบวมขอบตาช้ำถูกตีถูกเตะด้วย
ค่ะ เคยแบบตอนเอาหัวโขกเนี่ยนะน้องเย็บไปห้าเข็มอะ ครับ
เนี่ยค่ะ ทุกครั้งที่เกิดเหตุพ่อไม่อยู่บ้าน
พ่อออกไปทำงาน แม่เลี้ยงขู่ว่าห้ามบอกพ่อนะ
เด็กก็ไม่กล้าบอก กลัวว่าถ้าบอกพ่อเดี๋ยวแม่เลี้ยงจะทำร้ายอีกอืม
แม่เลี้ยงก็ชอบบอกว่าเด็กเกิดอุบัติเหตุเองอะค่ะเพราะว่าเด็กเคยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลอะนะ
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าไปเข้ารับการรักษาสี่ครั้ง
แม่เลี้ยงบอกโรงพยาบาลว่าอุบัติเหตุทั้งสี่ครั้งเลยอะ อ่า
พ่อเด็กบอกว่าโอ้โหไม่รู้ ไม่รู้มาก่อนว่าแม่เลี้ยงทำร้ายลูกแบบนี้
อืม พอรู้ความจริงตกใจมากอะค่ะ ซึ่งการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ
ก็รับตัวน้องเข้าคุ้มครองนะคะที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดตาก
พ่อของน้องเนี่ยยอมยอมให้รับตัวน้องไป
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาดูแล แล้วก็มีการลงบันทึกประจำวัน ครับ
เอาไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะก็คือพื้นที่สพพบพระ
ก็ให้มีการดำเนินคดีกับแม่เลี้ยงพนักงานสอบสวนสพพบพระ
บอกว่าได้รับคำร้องทุกข์แล้วสอบปากคำแม่เลี้ยงคนนี้เรียบร้อยแล้ว
อยู่ระหว่างรอรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม แล้วก็ต้องนัดสอบพยานอืม
ต้องคุยกับน้องด้วยนะคะคุยกับเด็กเพิ่มเติมด้วย ครับ
แม่เลี้ยงคนนี้บอกว่า ไม่เคยลงมือทำร้ายลูกมาก่อนเลย
ปฏิเสธตลอดค่ะไม่เคยทำร้ายลูกเลี้ยงคนนี้เลยอย่างนี้
เนี่ยดูสิแล้วก็จะบอกว่าเด็กวิ่งเล่นหกล้มเอง
เด็กเจ็บเองแบบนี้ พ่อบอกว่าคือเห็นแผลที่ตัวลูกเหมือนกันนะ
แต่ถามทีไรแม่เลี้ยงก็บอกว่าอ๋อเด็กวิ่งเล่นหกล้ม

คือน้องที่เจอแบบนี้นะไม่ต้องกลัวนะ นะ นะคะ

บอกญาติผู้ใหญ่ในบ้านของตัวเองยังกลัวว่าคนที่เขาทำร้ายเราจะทำร้ายอีกเนี่ย
คือบอกคนข้างบ้านก็ได้บอกใครก็ได้บอกเถอะนะ
อย่าทนอย่าทนแบบนี้นะคะ